มาดูอีกหนึ่งคดีน่าสนใจค่ะคุณผู้ชมค่ะเป็นกรณีที่ครูฝ่ายปกครอง
โรงเรียนแห่งหนึ่งในอำเภอกระทุ่มแบนจังหวัดสมุทรสาคร
ไปก่อเหตุข่มขืนกระทำชำราวน้องอายุ สิบสาม ปีน้องม หนึ่ง เท่านั้นเนี่ยนะคะ
จับตัวได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วก็พรุ่งนี้จะครบสี่สิบแปดชั่วโมง
ที่ตำรวจควบคุมตัวไว้หลังจากนี้ตำรวจบอกว่าก็ต้องขออำนาจศาลฝากขังนะคะ
กฎเกณฑ์ตามกระบวนการของกฎหมายค่ะ
พันธุ์ตำรวจเอกสุรพงษ์ไทยประเสริฐรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสมุทรสาคร
รักษาราชการแทนผู้กำกับการสถานีตำรวจภูทรกระทุ่มแบนบอกว่า
เฉลิมชัยพรมประพัดศรซึ่งเป็นครูฝ่ายปกครองโรงเรียนแห่งหนึ่ง
ในพื้นที่อำเภอกระทุ่มแบนจังหวัดสมุทรสาคร
ถูกพนักงานสอบสวนควบคุมตัวมาสอบปากคำเพิ่มเติม
หลังสอบสวนพยานแวดล้อมแล้วก็ไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุ
รวมถึงสถานที่ที่เกี่ยวข้องกับคดีนี้ครบถ้วนแล้วนะ
ตอนนี้เหลือเพียงการสืบสวนสอบสวนบางประเด็นที่ต้องมีการขยายผลต่อไป
ผู้ต้องหารายนี้เคยก่อเหตุในลักษณะแบบนี้เนี่ย
กับน้องกับเด็กรายอื่นอีกหรือไม่
เพื่อเพิ่มไปในสำนวนคดีฟังเสียงรักษาราชการแทน
ผู้กำกับสภ.กระทุ่มแบนพูดถึงเรื่องนี้กันหน่อยค่ะ
ในระหว่างนี้ก็อยู่ในระหว่าง รอสอบพยานนะครับ
ก็จะ รอว่ามีผู้ที่เกี่ยวข้องในในคดี
ได้นำพยานมาเพิ่มเติมที่เกี่ยวกับพฤติกรรมของผู้ต้องหานะครับ
ว่า จะมี พฤติกรรมลักษณะเดียวกันกับบุคคลอื่นหรือไม่
อย่างกรณีเมื่อวานเนี่ยเราไปขยายผลถึง บริเวณที่ทำงานสถานที่ที่เกิดเหตุในแต่ละ ในแต่ละช่วงเวลานะครับ
ครบถ้วนหมดแล้ววันนี้ก็รอสอบพยาน
ถ้าสามารถดำเนินการได้ครบถ้วนทุก ทุกประเด็นเราก็จะนำฝากขังเลยครับ
คดีนี้มีผู้แจ้งไปยังเพจของมูลนิธิปวีนาหงษกุลเพื่อเด็กและสตรีครับ
นำผู้เสียหายและผู้ปกครองเข้าแจ้งความกับตำรวจกระทุ่มแบน
ต่อมาก็สอบประคำผู้เสียหายพร้อมกับสหวิชาชีพ
นำหลักฐานไปขอสารออกหมายจับ
ก่อนนำกำลังไปจับกลุ่มครูรายนี้ได้ที่บ้านพัก
ขณะพยายามจะฆ่าตัวตายเพื่อหนีคดีเมื่อวาน
ในข้อหากระทำชำราวเด็กหญิงอายุไม่เกินสิบสามปี
พาเด็กอายุต่ำกว่า สิบห้า ปีกระทำอนาจารย์และกระทำชำราวสิทธิ
คือเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะคุณปวีณาหงสกุลประธานมูลนิธิปวีณาหงสกุล
เพื่อเด็กและสตรีบอกแบบนี้บอกว่า
จากการที่ได้มีการพูดคุยกับน้องผู้เสียหาย
พบว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตั้งแต่ปี สองพัน
หรือสักประมาณปหกเทอมสองระหว่างนั้นเนี่ยนะคะ
น้องไปทำกิจกรรมที่โรงเรียนในช่วงวันหยุด
ถูกครูฝ่ายปกครองคนนี้แหละค่ะ

จากนั้นก็บังคับข่มขืนน้อง
ซึ่งช่วงนั้นครูคนอื่นกลับบ้านไปหมดแล้ว
เพราะว่าเป็นช่วงเย็นหลังเลิกเรียน
หลังจากที่ถูกคมคืนน้องบอกว่าก็ไม่กล้าบอกใครค่ะ
เพราะว่าครูมีคลิปโป๊ของน้องด้วย
แล้วก็ครูเอาไปลงเฟสด้วยนะ
ลงเฟซบุ๊กด้วยแม้ภาพที่ปรากฏในเฟซบุ๊กเนี่ย
จะไม่เห็นหน้าของน้องแต่น้องบอกว่าน้องจำได้
ต่อมาครูที่ได้ข่มขืนน้องก็ข่มครู
บอกว่าหากนำเรื่องนี้ไปบอกกับใครก็จะนำภาพนี้ไปประจาน
ทำให้น้องปิดปากเงียบมาตลอดสามปีไม่กล้าที่จะบอกใคร
ล่าสุดค่ะตำรวจเตรียมที่จะนำครูผู้ก่อเหตุ
ข่มขืนน้องไปฝากขังที่ศาลจังหวัดสมุทรสาคร
ส่วนเด็กพ่อแม่ได้รับตัวกลับไปดูแลที่บ้านแล้ว
แล้วก็เด็กตอนนี้มีสภาพจิตใจที่ดีขึ้นนะคะ
สังคมเรานะปัจจุบันเด็กน้องแค่สักม๑ม๒

ไม่ว่าจะเป็นจากครูจากคนในครอบครัวจากใครก็ตามนะฮะ
สังคมก็ต้องช่วยกันดูแลเด็กเยาวชนด้วย